มาถึงเรื่องของตำรวจคุณผู้ชมฮะแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นในโรงพักหรืออะไรนะ
เกิดขึ้นที่สนามฟุตบอล คือ ฝั่งที่เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย ยังไง
เตะบอลกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นทีมของผู้บังคับบัญชาทีนี้จังหวะเกมอะ
มันมีกระทบกระทั่งกันอยู่แล้ว ก็มีจังหวะไปโดนผู้บังคับบัญชา ใช่
แต่ทีนี้อีกคนนึงซึ่งเป็นสารวัตรนะ เห็นแล้วโมโหของขึ้นแทนผู้กำกับ

คือเล่นบอล เออนี่เตะบอลกัน อยู่ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ชุดหมักคอสมันชุดละเท่าไหร่วะ มันไม่กระทบกระทั่งไงเออก็ไปเล่นชุดหมักคอส เออไม่ต้องไปเตะบอลมันโดนแข้งโดนขากัน อ๋อ เออไม่ ต้องมาเตะบอลดีกว่า อ๋อ เออ เออ ไม่แล้ว ก็คือ อ๋อแต่นี่โดนผู้บังคับบัญชาไง ทนไม่ได้โมโหขอ
ปักดินเลยคุณผู้ชมเอาแล้วสิเพจพระจันทร์ลายกระต่าย วี สอง ครับเอามานำเสนอไว้คนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สนามฟุตบอลย่าเทียมที่จังหวัดชนบุรีเมื่อ สิบหก ตุลาคม
อันนี้เป็นเกมฟุตบอลกระชับมิตรนะไม่ใช่กระชากมิตรนะอันนี้กระชับมิตร
ระหว่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคสองกับสำนักงานรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองครับ
ซึ่งระหว่างเตะเนี่ยตำรวจชั้นผู้น้อยหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคสองแน่ละว่าเล่นเอาจริงเอาจัง
แล้วก็ปะทะตอนแย่งบอลเนี่ยไปเตะโดนขารองผู้กำกับสืบสวนสภ.นิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ฝั่งตำรวจชั้นผู้น้อยก็ไปขอโทษขอโพยแล้วนะ ขอโทษท่านรองขอโทษขอโทษนะครับ
โดนไปนิดนึงนะ รองผู้กำกับเนี่ยไม่แน่ใจว่าไม่พอใจหรือไม่อย่างไรนะ อืม
เพราะว่าทีมตัวเองก็แพ้ด้วย หลังจบเกมก็เลยเดินมาคุยกับสารวัตรอืม
สารวัตรก็คือคนที่ยืนอยู่ในคลิปเนี่ยคน สั่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะ อ่า
เสื้อน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยจากนั้นสารวัตรของขึ้น ฉุนแทนรองผู้กำกับ
ต้องชี้แจกครับว่าการลงโทษผู้ใต้บังคับถังชาญในกรณีนี้
ลงโทษจากกรณีใดความผิดอะไร
ถ้าการลงโทษมีสาเหตุมาจากการเล่นกีฬาร่วมกัน
หรือว่าเรื่องส่วนตัวอย่างไม่สมเหตุสมผล
อาจจะเข้าข่ายการใช้อำนาจโดยมิชอบได้ครับ

เรื่องนี้ทางผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการ
สืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสองครับพันตำรวจเอกนิทัศน์
ก็เชิญนายตำรวจและตำรวจชั้นผู้น้อยที่อยู่ในคลิปนี้
ที่อยู่ที่สนามฟุตบอลย่าเทียมเนี่ยมาสอบถามข้อได้จริง
จึงได้ทราบว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้เป็นการแข่งขันนะ
เป็นแค่เตะบอลประจำกายตามตามประจำสัปดาห์ อ่าอ่าอ่า อ่า
กาย อ่าแล้วฟังต่อนะพี่เบิร์ต
ฟังต่อนะรองผู้กำกับนะสารวัตรนะสารวัตรเสื้อน้ำเงินคนนี้คนนี้

แค่ฝึกทดสอบจิตใจเป็นระยะเวลาสั้นเท่านั้น

ตำรวจชั้นผู้น้อยที่หัวปักดินอยู่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร
คุยกันจบแล้วก็เคลียร์กันเรียบร้อยก็ออกจากสนาม

เออใครจะกล้าติดใจ

ดอมดอมจะมาทดสอบจิตใจพี่ไม่ได้นะกระดูกคอพี่เสื่อมแล้วนะ

แล้วสนามบอลนี้คุณผู้ชมมันเป็นสนามของเอกชน
คนไปถ่ายคลิปก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้

ชาวเราชาวเราคือพวกเราทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ
สงสัยนิดนึงว่ามุมกล้องคนที่ถ่ายเป็นคนนอกใช่ไหม
หรือว่าคนที่อยู่ในการแข่งขันนี่แหละ

อ่า

เอากระดูกคอไว้ปฏิบัติราชการอื่นเถอะ
กระดูกคอมันจะเสื่อมเสียดายเดี๋ยวเป็นเหมือนผมมันจะแย่